คุณผู้ชมคะในค่ำคืนนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จัก
ช่างทำสีรถยนต์พระที่นั่งค่ะ
ซึ่งก็เคยถวายงานทำสีรถยนต์พระที่นั่งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ
โดยได้น้อมนำเอาแนวคิดพระราชดำรัส
มาปรับใช้เรื่องของการประมาณตนค่ะ
ปัจจุบันนี้สามารถปลดหนี้ได้นับ สิบ ล้านบาท
ติดตามพร้อมกันจากคุณมาซิรีกล่อมแก้วค่ะ
พระราชรสที่เป็นพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านเนี่ย

ไม่ได้คิดว่าจะมาซ่อมสีรถยนต์ที่ที่ที่ที่อู่ตัวเอง
มีความคิดว่าเขาปิดซอย
ก็เชื่อว่าคงจะใช้ทางลัดออกไปเส้นหนึ่ง
ใช่หรือไม่ก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็
แต่ปรากฏว่า เป็นรถที่เขาถือเรื่องมาเลยว่าจะเอามาซ่อมสี
เป็นรถยนต์ที่ใช้ในพระราชพิธี ทุกครั้งในวันที่ห้าธันวาคม
อนันต์ ร่มรื่นวานิชกิจวัย ห้าสิบเจ็ด ปี
จดจำความรู้สึกครั้งแรกที่เจ้าหน้าที่กองยานพาหนะ
นำรถยนต์พระที่นั่งของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เข้ามาซ่อมสีรถที่ศูนย์ซ่อมเล็กๆของเขาเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วได้อย่างชัดเจน
อานันต์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทำให้ได้เห็นสภาพรถยนต์พระที่นั่ง
ทั้งภายในและภายนอกอย่างชัดเจน ทุกคันที่ทรงใช้สอยเนี่ยเราจะไม่เห็นเลยนะครับว่าภายในพระราชรถเนี่ยจะมีอุปกรณ์สำหรับอำนวยความสะดวกอะไรไม่มีนะครับวิทยุเอ่ยอะไรเอ่ยพรมที่ผม เอ่ยถึงก็เอามาซักนะครับซักเสร็จก็ประกอบกลับไป แล้วก็ดูแลเบาะเบอะเขาฟอกพระราชรถแต่ละคันโดยเฉพาะคัน เก้าเจ็ดสอง เนี่ยเป็นรถที่ต้องใช้คำว่าส่งงานมานาน
เป็นรถที่แบบถ้าเรามองไกลๆก็จะไม่เห็นอะไร
แต่ถ้าเราได้เข้าไปใกล้ที่ตัวรถ

เราจะเห็นเลยว่าจะเป็นสะเก็ดหินสะเก็ดหินเล็กๆเล็กๆ
แล้วก็จะมีรอยบุบเป็นลักยิ้มเล็กๆ
ลักษณะการใช้งาน ต้องใช้คำพูดว่าทรงงานอย่างหนักจริงๆ

ผมเชื่อได้ว่าในหลวงของเราก็ได้ทรงงานหนักมากยิ่งกว่านั้นอีก
รถยนต์พระที่นั่งมีสิ่งอำนวยความสะดวกน้อยมาก
สะท้อนให้เห็นถึงความพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยเมื่อครั้งซ่อมสีรถยนต์พระที่นั่งได้ประมาณเจ็ดคัน
มีผู้ใหญ่กราบบังคมทูลว่านายช่างไม่ประสงค์ค่าซ่อม
แต่พระองค์ไม่ทรงโปรด พร้อมทรงเตือนสติว่าอะไรควรไม่ควร
จึงถือว่าเป็นพรทำให้สำนึกให้พอประมาณมาจนถึงทุกวันนี้
รับสั่งลงมาว่าให้ประมาณตนก็คือว่า อย่าถวายหมด
จะเอาสักส่วนใดส่วนหนึ่งก็ว่ามา
ใช่ไหมฮะเพราะทรงไม่ไม่ไม่โปรดอะเอาว่าภาษา ชาวบ้านชาวบ้านไม่โปรดของฟรีเอา
อนันต์น้อมนำแนวทางของในหลวงรัชกาลที่เก้าในการดำรงชีวิต
ด้วยการประมาณตนทำให้ปลดหนี้ได้นับสิบล้านบาท
สร้างอาณาจักรศูนย์ซ่อมสีรถขนาดใหญ่ มีลูกน้องเกือบ ห้าสิบ ชีวิต
เหมือนสมบัติล้ำค่าที่พวกเราใช้ได้ตลอดชีวิต ใช้ได้ตลอดชีวิตจริงๆ
ใช้ไปเถอะไม่หมดหรอกทรัพยากรคำสอนของพระองค์ท่านเนี่ย
สุดยอดแล้วล่ะเชื่อเถอะยิ่งกว่าอรหันต์อีกนะ
อนันต์เล่าว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ส่งให้ความสำคัญกับการงานช่างทุกสาขาอาชีพทำให้เขาภูมิใจในวิชาชีพที่หาเลี้ยงปากท้อง
และจะน้อมนำแนวทางพระราชดำรัสมายึดปฏิบัติ พร้อมถ่ายทอดให้กับลูกหลานสืบไป
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน